คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
ไหนไหนไหนไหนใครขอพรขอโชคขอลาภความมั่งคั่งร่ำรวยจากไหนกันมาแล้วบ้างจ๊ะ
คอมเมนต์ บอกใบตองกันหน่อยจ้า ถ้ายังไม่มีไม่เป็นไร อืมอืม
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านก่อนนะคะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับไปตองรัชตะวันกันอีกครั้ง
ในรายการมูแต่รู้มูแล้วต้องรู้
เรื่องกันอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลัน แล้วก็สวัสดีครับ แล้วก็พี่รันคนเดิมนะจ๊ะ
มาเป็นเพื่อนน้องใบตองอีกเช่นเคย ใช่แล้วค่ะอะวันนี้นะคะ
พูดถึงเรื่องขององค์เทพสายมูสายที่แบบโอ้โหหลายๆคนขอพรกันแน่นๆเน้น
อืม ใบตองเองก็จะไม่พลาดเหมือนกันนั่นก็ คือองค์พระอินทร์ค่ะ อืม อา
หลายหลายคนเคยได้ยินว่าไปเฝ้าพระอินทร์อ่าแต่น้องเราเฝ้าพระอินทร์
ไม่รู้ว่าเคยขอพรกับองค์พระอินทร์กันบ้างหรือเปล่า
ว่ากันว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากเลยทีเดียวนะคะ
มีคนไปขอพรในหลายพื้นที่เลย อย่างที่ใบตอง บอกนะพี่ลัน อ๋ อ
ครับผม เทพสายโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวย
การประสบความสำเร็จต่างๆ ขอองค์พระอินทร์เนี่ย จ้ะ
ความสำเร็จ ลุล่วงเนี่ยจะมาเยือนเขา ว่ากันแบบนี้ อืมอา อะฮะ
นี่คือความเชื่อขององค์อินนะคะ แต่องค์อินที่เราจะพูดถึงเนี่ยเป็นยังไง ครับผม
ลักษณะสำคัญความเป็นมาเป็นไปของเรื่องราวจะเป็นยังไง
วันนี้ใบตองมีมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะยังอยากรู้อยู่พอดีเหมือนกันเลยเนี่ย
ว่าองค์พระอินทร์เนี่ยมีความเป็นมามีความสำคัญอะไรยังไงบ้าง
วันนี้คุณน้องตรงใจพอดีเลยจัดมาเลย จัดเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นขอย้อนความกันไป นิดนึง โอ้โหย้อนยาวเลย
ละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในยุคนี้คือโอ้โหเป็นตำนานที่เล่าขานกันมา
โอเคมา ยุคเริ่มแรกคัมภีร์ฤคเวท พระอินทร์เนี่ยแปลงเอ่ อา ครับ
พระอินทร์เนี่ยเป็นประมุขแห่งทวยเทพใช่ไหมคะเป็น เจ้าแห่งสภาพภูมิอากาศ อืม
และก็เป็นเจ้าแห่งการสงคราม อุปนิสัยส่วนตัวคือชอบช่วยเหลือสรรพสัตว์
สมัยแรกเนี่ยมักจะเรียกพระอินทร์ว่าศักระหรือศักระนะคะแปลว่าผู้องอาจเป็นเลิศ
ซึ่งขณะนั้น เนี่ยมีจำนวนเทวดาทั้งสิ้น สามสิบสาม พระองค์นะคะ โอเคโอ้
ได้แก่ เทพพระอาทิตย์สิบสองพระองค์ เทพคณะวสุแปดพระองค์ ครับ อะฮะ
พระรุทระสิบเอ็ดพระองค์ หรือพระรุทระสิบเอ็ดพระองค์ ครับ ครับ
พระอัศวินสองพระองค์ โดยมีพระอินทร์เป็นประมุขของทวยเทพเทวดาเหล่านี้ ครับ
อื ม คัมภีร์ส่วนใหญ่เนี่ยกล่าวถึง วีรกรรมของพระอินทร์ในการปราบอสูรที่ชื่อว่าวริตระ อา
และวีรกรรมในการอภิบาลจักรวาลนานับประการค่ะ พระอินทร์เป็นเทวดาองค์สำคัญของทางศาสนาพราหมณ์ โอ
โดยเป็นประมุกแห่งถวยเทพและเป็นประธานเทวสภานะคะ
มีอำนาจหน้าที่ในการปกครองควบคุมทำรงรักษาและบำรุงสวรรคโลกและมนุษย์โลกค่ะ อืมโอเค
เข้าใจแล้วปรากฏมากในปรัมปราของศาสนาพราหมณ์ ซึ่งสงครามระหว่างพระอินทร์และความชั่วร้าย โอ้โห อา
ยังไงก็ดีมีเยอะแยะมากมาย ปัจจุบันความเชื่อของศาสนาพราหมณ์อ่าใช่ครับ
พระอินทร์เองเนี่ยมีบทบาทค่อนข้างจะลดน้อยถอยลงโดยเป็นเทวดาชั้นรองแล้วก็มีหน้าที่รองจากพระตรีมูรติ
อ่าก็คือ พระ ศิวะ พระ วิษณุ หรือพระ นารายณ์ แล้วก็พระพรหมโอเค ก็คือพระศิวะพระวิษณุ และ อืมพระพรหม นะคะ
อำนาจหน้าที่บางประการของพระอินทร์เนี่ยเรียกว่าถูกถ่ายโอนไปให้พระตีมุรติอย่างเช่นพระอีสวนเนี่ยกลายเป็นประมุกสูงสุดแล้วที่เราได้ยินกันในปัจจุบัน
บัน ถูกต้องนะคะก็กลายเป็นประมุขแห่งทวยเทพแล้วก็เป็นประธานองค์ใหญ่ของเทวสภาเลย ก็คือพระศิวะ ครับผม อืมอืม
พระนารายณ์เนี่ยมีอำนาจหน้าที่อภิบาลมนุษย์โลกแทน อืม
กับทั้งพลังอำนาจของพระอินทร์เนี่ยก็ยังเป็นรองตรีมูรติ โอเค

หรือว่าเทวดาที่วนเวียนอยู่ในวัตตะสงสาร
ก็คือเรื่องของ เกิด แก่เจ็บตา ยใช่ค่ะแล้ว ก็มีอายุขัยนะ เกิด แก่เจ็บตายอา
เกิด ขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็เกิดใหม่เวียนว่ายตายเกิดแบบนี้ ครับอืม

ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยหลุดพ้นจากวัฏสงสารก็คือ
ไม่เกิดไม่ดับไม่อยู่ในรูป พรหมและอรูปพรหม นะคะอะอืมโอเค ครับผม
จากนี้แล้วยังมีความเชื่อว่าพระอินทร์เป็นเทพประจำทางทิศตะวันออก
อันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าท่านเป็น เทพประจำทิศตะวันออก อืม

มาต่อกันที่ในสมัยฤคเวท พระอินทร์มีร่างกายนี่กำยำ ครับ
ผมเคราและเล็บเนี่ยสีทองนะคะ มี ตาทั่วตัวไม่ใช่สับปะรดนะ มีตาทั่วตัวและมีทั้งหมดสี่กร สี่แขนสี่มือ อา สี ทอง โอเค อา
ในสมัยต่อมาพระอินทร์ เริ่มมีหน้าตาแล้วก็รูปร่างเนี่ยที่สระสรวยมากยิ่งขึ้น อืม อื
มีร่างกายนะกายสีแดง ขาวนวล และกลายเป็นสีเขียวในปัจจุบัน
อย่างที่เราเห็นว่าเขียวเหมือนพระอินทร์
โอเค เข้าใจแล้ว ซึ่ง แสดงว่าก่อนหน้า นี้เนี่ย เขาก็ว่าจะมีทั้งสีแดง อืม ค่ะ
พี่อันนี้พี่เคยได้ยินมาว่าเป็นสีแดงสีขาวสีทองสีทองสีฟ้าก็มีนะเคยได้ยินนะแต่ยังไม่แน่ใจ
แต่ พอแบบเขาเรียกว่าตามยุคตามสมัย อะ ก็ เปลี่ยนแปลงไป ค่ะ ก็ เปลี่ยนแปลง ไป

จริงแล้วเนี่ยพระอินทร์เองก็ยังมีชื่อหรือว่าพระนามอื่นอีกนะ
อย่างเช่นพระเทวราช

พระเทวราชนี่ก็คือพระอินทร์ อ่า
พระสวรรคาธิบดี ครับ

พระศักระหรือพระศักระที่บอกไป

อะ หลายๆ คนบอกไม่ ไม่ค่อยคุ้นและไม่ค่อยคุ้นเออ อา
ไม่ใช่หลายคนค่ะใบตองก็ไม่คุ้นเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ยังมีพระวรุตหัน

พระสหัสรากษะ พระ โอ้โห
ปุรันทร พระชิสนุ เออ โอ้ เยอะแยะไป

พระสักกริน พระมัคควาน
และอีกมากมายหลายต่อหลายชื่อที่จำไม่หมดนะคะ

ก็คือนามพระอินทร์ เหมือนกันอืม

ตามกันต่อเรื่องของความเชื่อในองค์ พระอินทร์อามา

พระอาจคือที่นั่งของพระอินทร์เนี่ยนะคะจะมี
คุณสมบัติพิเศษก็คือ เมื่อร้อนขึ้นมาคราใด นั่นหมายถึงโลกมนุษย์ของเรานั้นเกิดเหตุร้ายแล้ว อืม
อสูรร้ายนี่ออกมาอารวาส เมื่อนั้นแหละองค์พระอินทร์ก็จะออกจากสวงสวรรค์แปลงกายเป็นสัตว์ที่มี โอเค
แข็งแกร่ง เพื่อจะลงมาปราบอริศัตรูให้สิ้นซากไป อ่า
คุณงามความดีบนโลกมนุษย์ค่ะ พอสิ้นอายุไขแล้วก็ จะไปเกิดเป็นเทวดาครับ อืม
และได้ประทับอยู่บนสวงสวรรค์อันเป็นวิมานขององค์อินนั่นเอง
พระอินทร์จึงเป็นเทพที่เหมือนว่ามีจิตใจที่ดีงาม
คอยคุ้มครองผู้ที่ทำความดี เหมือนประมาณว่า เวลาเราพูดกันต้องบอกว่า อื ม
มีเทวดาคุ้มครองถ้าเราเป็นคนดีเทวดาประจำตัว
หรือพระอินทร์ก็จะคอยปกปักรักษาดูแลเรา
อันนี้ตามความเชื่อ นะ โอ เค ใช่ ค่ะ
ทีนี้มาดูในทางเอกสารพุทธศาสนาแล้วก็ศาสนาเชนกันบ้าง
ก็มักจะเรียกพระอินทร์โดยทั่วไปในชื่อเท้าสักกะ
อันนี้คุ้นเลยท้าวสักกะเคยได้ยินบ่อยด้วยครับ
หรือศักระหรือศักระ ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึง

นี่แหละนะคะ ท้าว สักกะเนี่ยในบางครั้งมักจะถูกเรียกด้วยชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คืออินทระ อา จ้ะ
หรือในชื่อที่เรียกขานทั่วไปอีกชื่อว่าเทวานำอินทระ
อันหมายถึงจอมเทพหรือหัวหน้าแห่งเทพทั้งหลายค่ะ
พระอินทร์เนี่ยเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนาและเป็นพระโสดาบัน
ในอดีตชาตินะคะพระอินทร์เกิดเป็นมัคคมานพนะคะและตัวเขาและสหายอีกสามสิบสองคน
ร่วมกันทำทานและสร้างสาระที่พักสระ น้ำและสวนสาธารณะเอาไว้เพื่อ สาธารณประโยชน์ค่ะ อืม ครับ อืม อื
เมื่อสิ้นอายุขายตายลงไปมัคคมานพและสหายอีกสามสิบสองคนก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
เออ เรื่องราวนี้มีตำนานนะ
มีความเล่าขานกันมาที่แบบเออเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงดีอะ
มันเป็นฟังแล้วเออมันเป็นนิทานก็ได้
ใช่เป็นนิทานปรำปราไหมแต่ความเชื่อของแต่ละศาสนาก็แตกต่างกันออกไป
ก็ถือว่าเป็นองค์เทพที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะหลังจากที่ฟังมาเนาะ

มีอะไรบ้างมา ดูกัน หนึ่งเลยนะเลี้ยงบิดามารดา ค่ะ เคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ มีวา อา มา ๆ ๆ อา เลี้ยงดูคุณพ่อคุณ แม่ อา โอเค
จาไพเราะอ่อนหวาน อ่าพูด

และสุดท้าย ไม่โกรธ ครับ อ๋อ

ถ้าอยากเกิดเป็นพระอินทร์ได้
รักษาวัตรบทเจ็ดข้อ

นะ เลี้ยงบิดามันดาอันนี้ได้ใช่ไหม ครับ

แค่รักษาศีลห้าให้ครบก่อนแล้วกัน เนาะ เอาแบบนี้ดีไหม เอาตามสะดวกแล้วกันแต่ถ้าใครทำได้แบบสัก สามสี่ ข้อ นี่คือเก่งเก่งมาก แล้วนะ คะ ใช่ค่ะใบตองว่าเอาเป็นว่าไม่ต้องจินตนาการถึงว่า จะได้ไปเป็นองค์อินหรือองค์เทพหรอกเนาะ อาๆ ๆ โอเคอา ตามสะดวก อา ถือว่าเป็นเรื่อง ดีที่ เ รื่องที่ ดีครับ อืมจ้ะ
เอาเป็นว่าเราเน้นการขอพรดีกว่า อ่า

เราเน้นขอพรกับองค์เทพองค์เทวดาดีกว่า

แล้วทีนี้เราจะไปที่ไหนยังไงบ้าง
แนะนำเลยเพราะว่าโอ้โห
มาแรงมากในโซเชียลนี่แบบกระหึ่มมากเป็นไวรัลเลย
แล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้คิวยาวมากเช่นเดียวกัน ใช่
นี่คือที่แนะนำเลยนะคะว่าให้ไปขอพรกันในช่วงนี้
วัดเทวราชกุญชรวรวิหาร
วัดโบราณที่สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว
อยู่นี่แหละค่ะถนนศรีอยุธยา
แขวงวชิรพยาบาลเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ครับผมอา
เพิ่งแวะไปตรงนั้นเขาจะ มีที่ปล่อยปลาด้าน หลัง ด้านหลังวัด อา โอเคคร
นี่ก็คือเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิด วรวิหารนะคะอืม
วัดนี้มีความน่าสนใจหลากหลายอย่างมากนะคะ
มีทั้งพระอุโบสถที่มีพระพุทธ เทวราชปฏิมากร อืม อา
เป็นพระประธานองค์ใหญ่ เป็นเก่าแก่สมัยอยุธยาเลยค่ะ องค์เก่าแก่
มีหลวงพ่อดำ พระพุทธ รูปปางมารวิชัย โอเค
ที่อันนี้ก็เก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเหมือนกัน
ก็ประดิษฐานอยู่ในมณฑปจตุรมุขนะคะ
แล้วก็ ยังเป็นสถานที่จัดแสดงพุทธศิลป์อย่างเช่น อา ครับผมอืม
พระพุทธรูปเก่าโบราณแล้วก็ รอยพระพุทธบาทไม้ประดับมุกด้วยนะคะ อืม
อันนี้ใครหลายคนไปนิยมไปกราบไหว้บูชากันเนาะ ครับผม
และก็มีตรงนี้ด้วยอันนี้น่าสนใจอันนี้
ได้มีโอกาสดูแวบๆ พิพิธภัณฑ์สักทอง อา อื
อันนี้เก่าแก่ อายุกว่า สี่ร้อย ปีเอ้ ยอันนี้พี่ยังไม่เคยเข้าไปดู

ไฮไลท์ตรงนั้นก็คือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัน
เคยได้เห็นข่าว ตามหน้าโซ เชียลอยู่ ใช่ ไหม
จำได้ตรงนี้เพราะว่าไปถ่ายรูปให้คุณแม่มา

แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยก็คือนี่เลย
พระอินทร์ทรงช้างเอราวัน
ตรงนั้นจำได้เพราะว่าไปถ่ายรูปมานะคะ
แล้วก็องค์เทวราชเนรมิต
หรือ ที่เราเรียกกันว่าองค์เทพ ทันใจ อา เทพทันใจ
นี่แหละเทพทันใจวัดเทวราชกุญชร
บอกเลยตอนนี้คิวยาวถึงประตูออกซอยไปแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะองค์เทพทันใจที่วัดเทวราชกุญชรนะครับ
เป็นประติมากรรมองค์เทวราชเนรมิต
ประกาศิษย์ดนใจปกกล้าวคุ้มภัย
อธิษฐานดังใจสำเร็จสมปรารถนาเลย
สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช

มหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบสี่พรรษา อืม
ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นั่นเองค่ะ
และสิ่งสำคัญที่สุดที่ใบตองนำมาฝากวันนี้ก็คือ
คาถาบูชาองค์เทวราชเนรมิต ค่ะ อืม

มันทำไมดูเป็นแบบเหมือนจะไปเล่นเกมโชว์ยังไงไม่รู้เลย

คาถาบูชาองค์เทวราชเนรมิตก็คือ
ประกาศิษย์ดลใจ ปกเกล้าคุ้มภัย อธิษฐานดั่งใจสำเร็จสมปรารถนา
เทพประจำวัดเทวราชกุญชร อหังวันทามิ เทวราชนิมมิตัง
อิจฉิตัง ปัตถิตัง มัยหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
นี่แหละค่ะจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยนำธนบัตรจำนวนสองใบนะคะ
ม้วนเข้าด้วยกันแล้วสอดเข้าไปที่มือองค์เทวราชเนรมิต ครับ
หรือองค์เทพทันใจหลังจากนั้นอธิษฐานเลยค่ะอธิษฐานตามความปรารถนา
แต่อธิษฐานเพียงหนึ่งข้อนะคะ ข้อแต่อ๋อข้อเดียว ล้วน
เดียวเท่านั้นเอาเรื่องสำคัญเน้นที่ต้องการเลยหนึ่งข้อนะคะ
ที่นิ้วชี้ขององค์เทวราชเนรมิต อ่าให้เหมือนท่าน เนี่ยจิ้มไปที่ศีรษะของ อ๋ อ ให้
ท่านเหมือนแบบ เหมือนประมาณว่าหน้าผากเราไปแตะที่นิ้วมือของท่าน เราถูกต้อง
จาก นั้นค่ะนำธนบัตรใบที่หนึ่ง ใส่ลงไปในตู้บริจาค โอเค จ้ะ โอเค
ประทับยันองค์เทวราชเนรมิตแล้วติดตัวกลับไป
เก็บเอาไว้เป็นสิริมงคลเหมือนเป็นเงินขวัญถุง
เป็นเงินขวัญถุง พก เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเอง ใช่
เรียกทรัพย์เรียกกำลังใจอะไรแบบนี้นะคะ
แต่อย่างที่บอกนะทุกคน ว่าการขอพรกับองค์พระอินทร์เนี่ยครับผม
มักจะรุ่งเรืองหรือว่ามุ่งในเรื่องของโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวย อา
ถ้าท่านใดขอพรแล้วสำเร็จ คิดว่าอย่าระเริงกับความสำเร็จที่ได้มาง่ายดาย ครับผม อืม
อยากให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตกันด้วยนะคะ
หรือว่าถ้าใครขอพรแล้วอาจจะไม่ได้สมหวังไม่ได้สมปรารถนาไม่ได้สำเร็จ
ไม่เป็นไรคิดซะว่า ทุกก้าวที่เดินไปมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นและมีเหตุผลเสมอ
วันนี้ไม่ได้วันหนึ่งสักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเรา ใช่
ให้ทุกคนสู้ต่อไปนะคะ แล้วก็เ ป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วย ครับผม
ก็ผ่านปีใหม่ไทยกันไปเรียบร้อยอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรือง
มี สติ ในการดำเนินชีวิตกันมากๆด้วยเช่นเดียวกันสาธุสาธุ
ครับผมจ้ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคืออะไร คะพี่หลัน

ติดตามรายการมูแต่รู้ได้ค่ะทางยูทูปไทยรัฐออนไลน์นะคะ
เพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดเนื้อหาเด็ดๆที่เราพร้อมนำเสนอให้ได้ฟังกัน
ใครไปมูที่ไหนยังไงมาแล้วคอมเมนต์บอกกันได้
หรือใครเคยไปวัดเทวราชกุญชร ขอพรแล้วได้หรือไม่ยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ
มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่อง

คุณผู้ฟังด้วย นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า
สวัสดีครับ มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง